ครับออกมายืนอยู่ริมถนนบางวันอยาก
ปรายเวทก็แต่งปรายเวทครับ ได้เหรอ สวัสดี หลวงพี่ไปไหนเนี่ย ไปไหนหลวงพี่
พอดีมาจากบ้านบ้านโยมข้างในจะอยู่ ข้างข้างในนี่จ้ะ ตรงไหน แล้วไม่กลับ

เอาดีเมื่อตอนวันเห็นอยู่ว่าพระบาท
เอาดีตอบให้มันมั่นใจหน่อย
พระเขาไม่มาเดินแล้วเวลาเนี้ย

สอบปากคำท่านซะ
ดึกดื่นแบบนี้เข้าพรรษาแล้วไม่ใช่เหรอ?
เป็นช่วงการเข้าพรรษาเมื่อเข้าพรรษาพระก็ต้องจำวัดอยู่วัดใช่ไหม
ทำกิจของสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษาน่ะ
แต่พระรูปนี้อย่างที่เห็นครับท่านมายืนอยู่ริมถนนยามวิการ
แล้วก็โบกรถนะครับแล้วก็ขอให้เจ้าของคลิปเนี่ย
ขับรถนะครับที่มากับแฟนเนี่ยนะคนขับรถเข้ามากับแฟนบอก
ไปส่งที่บ้านหน่อยอ้าวท่านจะกลับบ้านเหรอนะ
จากที่ได้ยินในคลิปนะครับดูเหมือนว่าเจ้าของคลิป
จะเคยเห็นพระรูปนี้แล้วล่ะบางวันเป็นพระบางวันเป็นเนร
สลับสับเปลี่ยนกันไปนะหรือบางวันก็เห็นอยู่บ้าน
วันก็ไปเที่ยวที่อื่นพยายามจี้ถามจี้ถามพระรูปนี้นะครับ
สรุปเป็นอะไรกันแน่นะครับพระท่านตัดสินใจอ้าวไม่ต้องไปส่งแล้ว

หลังเกิดเหตุเจ้าของคลิปก็เอาคลิปนี้นะครับ
เผยแพร่ในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
เนื่องจากวัดวัดไหนครับเนี่ย ผมว่าผมไม่บาปนะ

พฤติกรรมของพระรูปนี้ดูน่ากลัวและอันตรายมาก

วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการให้หน่อย
วันดีคืนดีอยากจะใส่ชุดธรรมดาก็ใส่
อยากจะห่มจีวอนก็ห่มจีวอน

หน้าเซเว่นผู้แคร์จังหวัดสระบุรี
ในคลิปมาขอเงินสองร้อยบอกหิวน้ำ
เจ้าของคลิปก็เลยไปซื้อนมซื้อน้ำให้แทน
นะครับตอนแรกก็สงสัยในความผิดปกติของพระอยู่
แต่สุดท้ายก็คิดว่าทำแล้วกับพระเนี่ยคงได้บุญ